มาดูกันต่อนะคะกับข่าวของน้องพลอยค่ะ
ก็วันนี้นะคะก็ล่าสุดนะคะคุณผู้ชมหลายคนก็เป็นข้อมูลที่ตกตกใจ
น้องซีนนะคะน้องที่ออกมาบอกว่าฟลอยเนี่ยยื่นเยลลี่ให้

แบบทำให้มึนหัวมอมยงมอมยา
ล่าสุดค่ะผลตรวจของโรงพยาบาลเอกชน
ย้ำนะคะว่าจริงตำรวจเขาส่งไปโรงพยาบาลตำรวจด้วยโรงพยาบาลเอกชนด้วย

เป็นแบบว่าสารเสพติดแบบกัญชาด้วย

ก็จะให้ปากคำที่สนลาดกระบัง

ตั้งเขาเรือนนาฬิกาไว้เลยนะคะเดี๋ยวติดตามกับบันเทิงไทยรัฐได้นะคะ
ก็ถ้าไม่ใช่เรื่องจริงนะคะว่าไม่ได้มงไม่ได้มอม